ส่วนปัญหาของครอบครัวนี้ค่ะครอบครัวนี้เนี่ย
คนที่ทนไม่ไหวก็คือลูกค่ะทนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ไหว
ถ่ายคลิปคลิปนี้แล้วก็มาร้องกับสื่อมวลชน
บอกขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะพ่อเนี่ยติดหมอนวดนะคะ
ตามข่าวคือติดหมอนวดแล้วก็เหมือนกับบอกว่า
รัวปืนขึ้นฟ้าเหมือนกับเขาไม่อยากให้พ่อไปนะคะ
มขู่จะเอาชีวิตคนในบ้านพ่อเครียดเพราะว่าถูกห้ามไม่ให้ออกจากบ้าน

โอ้โหคำพูดสุดท้ายของพ่อนี่น่ากลัวนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะยิงให้ตายไปพร้อมประกัน
แล้วเนี่ยค่ะยิงปืน รัวปืนไปแปดนัดนะคะ
แล้วเดินกลับมาเอากระสุนใส่แมกกาซีนอีกรอบนึงอีก

แล้วเอาคลิปนี้มาร้องเรียนผ่านไทยรัฐทีวี
บอกว่าปัญหาครอบครัวหนักจริง
เธอเล่าบอกพ่อติดหมอนวดอยากออกไปนอกบ้าน
แต่ถูกคนในครอบครัวห้าม

โมโหคว้าปืนยิงระบายอารมณ์

ไปโพสต์ในเพจรับปรึกษาปัญหาชีวิตและครอบครัว
ถามว่าพ่อทำแบบนี้มีความผิดไหม
หลายคนในในเพจนี้ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของสมาชิก

เพราะพ่อมีปืนไงแล้วพ่อฉุนเฉียว
พ่อแสดงออกแบบนี้มีคำพูดแบบนี้

คุณหมอเดลรองศาสตราจารย์ในแพทย์สุริยเดลทรีปาตีกุมารแพทย์

อันดับแรกเลยลูกสาวต้องไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน
ไม่ควรเป็นคนที่คอยห้ามพ่อ
เพราะอาจจะถูกทำร้ายได้ได้รับอันตรายนะคะ

โทรขอความช่วยเหลือสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ประชาบดี

เพื่อที่จะให้พาพ่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาต่อไป
คือมีกฎหมายคุ้มครองความรุนแรงในครอบครัวอยู่นะคะ
อันนี้เป็นคำแนะนำจากคุณหมอเดลค่ะ
คือประเด็นแรกเนี่ยต้องไปทำให้หนึ่งความรุนแรงไม่เกิด

ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของจิตใจครับ
เพราะว่า สมมุติโอ้โหมายิงปืนขึ้นฟ้านี่มันเรื่องอันตรายชีวิตแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งต้องรีบผนึกกำลัง
เพื่อที่จะหยุดเหตุการณ์นี้ก่อน
ไปที่พ่อที่กำลังก่อเหตุ
แล้วก็นำไปสู่กระบวนการดูแลรักษาตัวพ่อเขา
ซึ่งแน่นอนว่าอ้างว่าไม่มีปัญหาไม่ได้
นี่แหละค่ะผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้นะคะ
อยู่ที่ตำบลกฤษณาอำเภอบางปลาม้าที่สุพรรณบุรี
วันนี้ไม่มีใครค่ะมีแค่ญาติเปิดร้านขายของชำอยู่เท่านั้น
แล้วก็ไม่มีใครรู้เรื่องการยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยค่ะ
ส่วนลูกสาวเนี่ยทีมข่าวพยายามติดต่อก็ยังไม่ได้รับสายนะคะ
กำนันตำบลกฤษณาค่ะนายยงยุทธ์บอกสามวันที่แล้วเขาได้ยิน

ลูกสาวของคนยิงเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสพบางปลาม้า
เขาก็เลยโทรไปหาไปหาคนที่ยิงนั่นแหละนะคะ

ก็ได้รับคำตอบว่าเครียดเรื่องส่วนตัวปัญหาหนี้สินครอบครัว
แล้วจะทดสอบกระสุนเก่าด้วยว่าลูกมันด้านหรือเปล่า
เขาก็บอกว่ามันเครียดไปเครียดเรื่องส่วนตัวนะครับ
ความเครียดของเขาถึงได้ระเบิดปืน
และเรื่องรายละเอียดกับลูกสาวอะไรลูกสาวเขาเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเกิดเรื่องอะไร
แต่ นายภัยรัฐเนี่ย แกน่าจะเครียดเรื่องหนี้สินของแกนะครับ
เพราะหมายสารมาเรียกเรื่อยเลย ว่าจะต้องคดีอะไร
เพราะแกก็เป็นหนี้เยอะเรียกว่าน่าจะเป็นสิบล้าน
นี่แหละค่ะกำนันรู้นะคะ
เพราะกำนันได้คุยแล้วว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าทำแบบนี้มีปืนอยู่ในมือด้วยครอบครัวไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกขวัญชัยพัดรักภูมิกับสพบังปลาม้าสั่งให้ตำรวจ
เอาตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ในความผิดยิงปืนโดยใช่เหตุในหมู่บ้าน
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบวันหรือปรับไม่เกินห้าพันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบอาวุธปืนด้วยว่ามีทะเบียนถูกต้องหรือเปล่า